ทีมแล้วล่ะนี่ทีมที่อยู่ด้านหลังคุณอาริยาเนี่ย
กลายเป็นดรีมทีมแล้วนะคุณนะ มีใครบ้างล่ะคุณ
คุณแม่ส สเต้เป็นหลักเลย แม่ ใช่
ทนายกฤษณะ ใช่ค่ะ บังแจ๊กเนี่ยอยู่อยู่แล้ว
และมีอีกคนนึงที่ไม่ได้ใส่ภาพไปคือนายอาชียะ
เพราะว่าสสเต้บอกว่าเดี๋ยวจะเชิญนายอาชียะเข้าเป็นดรีมทีมด้วย
ทีนี้วันนี้มีความเคลื่อนไหวของนายอาชียะนะฮะ
เรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมนะฮะ
ยื่นหนังสือถึงอายการสูงสุดเลยนะ
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมแปดข้อในคดีคุณแตงโม
โดยขอให้อายการสูงสุดมีคำสั่งไปยังพนักงานอายการจังหวัดนนทบุรี
เพื่อมีคำสั่งให้ตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
สอบปากคำพยานเพิ่มสามปากคือ
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน

สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภา
พันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนบริน
อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
โอ้โหคุณหมอท่านนี้ก็โพสต์ในเฟซเต็มไปหมดเลยนะ
ข้อสงสัยเกี่ยวกับบาดแผลและการชนะสูตรคุณแตงโมนะฮะ
และบุคคลที่สามที่อยากให้ทางตำรวจเรียกสอบปากคำเป็นพยานเพิ่มเติม
ก็เรียกว่าเป็นทีมของเขาทั้งหมดแหละนะฮะ
นายอาชญะบอกว่ายังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคราบเลือด
อยากให้มีการตรวจหาคราบเลือดบนเรือ
และเสื้อผ้าของคนบนเรือทั้งห้าคนในวันเกิดเหตุนะครับ
เพราะถือว่าตำรวจไม่ได้ตรวจตั้งแต่วันแรก
แล้วก็เรื่องของการตรวจสอบพิกัดที่ตกเรือนะฮะ
แล้วก็เขายังมองอยู่ว่าเป็นการตกหัวเรือ
ซึ่งคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
เคยพูดถึงสองครั้งสองคราว่าเป็นการตกจากหัวเรือ
ดังนั้นก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องสอบปากคำแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
แล้วก็อยากให้เป็นพยานเพิ่มไปอีกหนึ่งปากคือคุณหมอพรทิพย์นี่แหละนะครับ
ส่วนกรณีที่ทนายเดชาและทนายตั้มออกมาพูดในธรรมนอง
ผมขอยืนยันเลยนะลุงลุงอัดเนี่ยขอยืนยันด้วยศักดิ์ศรีของเขาบอกผมไม่เกี่ยวข้อง
แต่บางแจ๊กเคยติดต่อผมมาเหมือนกันเมื่อวันที่หกเมษายน
แล้วก็ระบุว่ามีคลิปเสียงตำรวจสพเมืองนนทบุรีรับเงิน
ตัวผมเองผมก็ไม่เชื่อเขาแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกนะฮะ
เปิดประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะลุงอัดนะ ค่ะ ติดต่อมาเนี่ยก็ติดต่อมาพร้อมตั้มนะซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูเลยใน
ผมมือถือผมเนี่ยนะครับยืนยันได้ว่าเขาติดต่อมาจริงแต่หกเมษาแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะคลิปเสียงที่เขาอ้างว่าตำรวจนนทบุรีอะ รับเงินแต่ผมบอกผมไม่เชื่อ บอกว่าไม่ต้องมาให้ผมหรอกเพราะว่า ส่งมามันก็เป็นอู้อู้อี้อี้อะนะ มันไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าผมถึงไม่ให้ราคา ผมต้องบอก
คุณเป็นสิบแปดมงกุฎเนี่ยแล้วคุณเอาอะไรมาผมก็ไม่เชื่อถืออยู่แล้ว เออนะครับแล้วคุณอัจฉริยะเนี่ยก็พูดถึงกรณีทนายเดชาถอนตัว
จากการเป็นทนายให้คุณแม่ของคุณแตงโมนะฮะ
คุณอัชริยะบอกว่าผมผมพร้อมฮะพร้อมอะไร
พร้อมจะเป็นที่ปรึกษาให้นะครับหากแม่ต้องการ
แล้วก็พร้อมจะเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวด้วยนะ
และผมก็เชื่อว่าทนายเดชารับรู้ตลอดว่าในโทรศัพท์แตงโมมีข้อมูลอะไรบ้าง
แต่ทนายเดชาเชื่อมั่นตำรวจมากกว่า
ทำให้เกิดความขัดแย้งทางความคิดกับคุณแม่
แม่ก็เลยหันไปเชื่อบังแจ๊กแทนที่จะเชื่อทนายเดชานะครับ
รูปที่อยู่ในมือถือเนี่ยผมว่าแม่เขาก็ต้องรู้
แล้วผมก็เชื่อแม่ก็ต้องให้เดชาดู
พอดูแล้วทีนี้คือ เดชาก็บอกเชื่อตำรวจเชื่อตำรวจ ที่
บางทีแม่เขามีสิทธิ์สงสัยว่าลูกเขาอาจจะถูกทำร้ายหรือถูกอะไร

แต่ว่าที่ปรึกษาเนี่ยไปไปอิงตำรวจอย่างเดียว
เขาก็ไม่รู้ทำยังไงเขาเฟ้ง
พอเฟ้งปั๊บทีนี้บังแจ๊กเขาเป็นคนที่พูดกระล่อนอยู่แล้วพูดเป็นอยู่แล้ว
นะถ้าแม่หลงเชื่อเนี่ยเขาถึงไม่รู้จะไปพึ่งใคร
ก็ส่งไปให้ เผื่อจะได้อะไรมาบางอย่างหลักฐานนะครับ
ลุงอัดพูดถึงทนายเดชานะครับ
ส่วนที่ลุงอัดไปยื่นให้ทางสำนักงานอายการสูงสุดนะครับ
ซึ่งนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดก็เปิดเผย
บอกว่าหลังรับเรื่องแล้วจะเสนอให้อายการสูงสุดพิจารณา
แต่ส่วนตัวไม่สามารถระบุได้ว่าอายการสูงสุด
จะพิจารณาได้ทันก่อนการสั่งคดีในวันพรุ่งนี้หรือไม่
เพราะพรุ่งนี้จับตามองว่าอายการจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
จะสั่งคดีแล้วก็ให้ทั้งห้าบุคคลมารับทราบการสั่งคดีหรือไม่นะฮะ
สำหรับวันพรุ่งนี้อายการนัดสั่งคดีแตงโมโดยมีรายงานข่าว
ว่าคำฟ้องในคดีโอ้โหสามสิบหน้า

ข้อหาประมาณสิบหน้า

ส่วนใหญ่เป็นของใครเป็นคำฟ้องปฮะปตนุพัฒน์
คุณคือข้อหาประมาทอย่างเดียวนี่สิบหน้านะ
ส่วนของปตนุพัฒน์เขาโดนสามหน้า

เรื่องทั้งการขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาต
คือปกติจะต้องมีคนขับเป็นและมีใบอนุญาตเป็นคนขับถูกไหม
รวมถึงไม่ควรที่จะให้เบิร์ตขับด้วย
เพราะว่าเบิร์ตก็ขับเรือไม่เป็นเหมือนกัน
ทีนี้เรื่องของการเอาแอลกอฮอล์
จริงก็ไม่ควรที่จะนำแอลกอฮอลขึ้นเรืออยู่แล้ว

รวมถึงไม่จัดที่ให้กับตังโมนั่ง
ทั้งที่รู้ว่าอาจจะมีอาการมืนเมา

แล้วถ้าเกิดว่ามีผู้เชี่ยวชาญมีผู้ชำนาญ

แน่นอนค่ะผู้เชี่ยวชาญเขาจะหยุดเรือได้ทัน
แล้วก็สามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงที
นี่เท่าที่ดูเนี่ยปตนุพัฒน์นี่คือโดนเพียบโดนหนักสุดเลยนะคะ

คือเขาก็เห็นแหละว่าตังโมไปท้ายเรือ
ทีนี้ก็เลยมีการสั่งฟ้องเพิ่มเติมไหมคะ
เรื่องข้อหาประมาทเพราะว่าเหมือนกับไม่ได้ห้าม

ดังนั้นพรุ่งนี้เราก็ต้องรอติดตามกันเก้าโมงเช้า
ที่อายการมีการนัดหมายให้มาฟังคำสั่ง

นัดทั้งหกคนมาฟังเดี๋ยวรอติดตามเรื่องนี้ด้วย